นั้นมาจากงบกลางจำนวน ห้าหมื่น ล้านบาท
เดิมจะเยียวยาแค่สามล้านคน
ตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าโอเคละเขาจะช่วยแค่สามล้านคน

แต่ในขณะเดียวกันนะฮะตอนนั้นถ้าสมมุติเราเยียวยาสามล้านคนเนี่ย

แต่ในขณะเดียวกันนี้เราก็เปลี่ยนนะฮะ

เนื่องจากเมื่อคนมาลงทะเบียนมันเยอะมหาศาล

เมื่อมีคนมาลงทะเบียนจาก ยี่สิบสี่ ล้าน

ล้านคนที่ได้รับการเยียวยาแน่นอน
เพราะฉะนั้นจากที่เคยบอกเอาแค่สามล้านมันเป็นเก้าล้าน
ว่าเหลือแค่คนละหนึ่งเดือน
ทำให้รัฐบาลเนี่ยเอาจริงว่าเงินในคลังของเราเนี่ย
มีการเยียวยาได้เพียงแค่หนึ่งเดือน
แล้วก็รับรองว่าประชาชนที่เดือดร้อนเก้าล้านคน
ก็จะได้เงินขนาดนี้คนละหนึ่งเดือน
คนเขาก็บอกว่าอ้าวแล้วไอ้กลไกการเข้าการเยียวยาของรัฐบาล

รัฐบาลเนี่ยจะเอาเงินมาจากไหน

นายกเขาตอบอย่างชัดเจนว่าวันนี้เขาเอาเงินมาจากหลายส่วน
ส่วนแรกเนี่ยการเจียดเงินงบประมาณแต่ละกระทรวง
แต่ละกระทรวงก็จะตัดออกมาเป็นร้อยละสิบร้อยละสิบร้อยละสิบ

แล้วก็จะต้องเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนรัศดร
สภาไปเปิดอีกทีเดือนหน้า

เขาก็บอกว่าส่วนที่สองเนี่ยเราจะต้องทำความเข้าใจก่อนอย่างที่พี่หนุ่มพูดไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะ
ที่ไปกู้เงินวันนี้เดี๋ยวประเทศไทยของเราจะต้องไปกู้เงินพี่
ล้านล้านบาทหนึ่งล้านล้านบาทเพื่อมาเยียวยาทุกคนเนี่ย
ก็ต้องรอนะก็จะต้องเตรียมออกมันก็ต้องออกเป็นพระราชบัญญัติก่อน
เป็นพรบเงินกู้ก่อนหนึ่งล้านล้านบาทซึ่ง
มันก็ต้องเข้าสู่สภาสภาเปิดเดือนหน้า
มันจะอยู่อีกนานแค่ไหนเพราะในสภาคุณก็ต้องถูกต้องไหม
มันก็ยังไม่รู้ว่าจะได้เปิดสภากันหรือเปล่านะสภาเสร็จปุ๊บก็ต้องไปผ่านวุฒิสภาต่ออีก
ใช้เวลาหลายเดือนแต่จะประมาณเดือนเมษายนหรือ
พฤษภาคมที่สภาเปิดมันน่าจะเห็นความชัดเจนมากขึ้น
อันนี้แหละคือปากท้องของพวกเราที่คนไทยถามกันเยอะเหลือเกิน
แต่ตอนแรกผมก็งงเหมือนกันเพราะว่าทางคลังเองก็ออกมาบอกว่า

มีสายป่านยาวถึงหกแสนล้านตอนนี้

ก็คือ ตอนแรกเขาบอกเงิน ถ้าหกแสนละอ๋อหมายถึงว่าตอนนี้ต้องหยุดทุกอย่าง

มีหกแสนล้านที่จะสามารถที่จะจ่ายได้

รัฐบาลยอมรับว่า
เรามีแค่ตัวเลขในการเยียวยาประชาชน

จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า
แต่ไม่มีเม็ดเงินที่แท้จริง

จำเป็นต้องออกกฎหมายมารองรับ
ในการนำมาใช้จ่ายเยียวยาประชาชน
ขอให้ประชาชนอย่าวิตกกังวล
รัฐบาลจะดูแลคนไทยอย่างดีที่สุด
พลเอกประยุทธ์จันโอชา

ก็นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง

ต่างหาก อันนี้คนตกงานก่อนค่ะ
เพราะว่าต้องรออีกแป๊บนึงเพราะว่าเกษตรกรเนี่ยที่จริงแล้ว
คนเราก็ดูกันอยู่ว่าเกษตรกรที่จริงมันมีการประชุมคอรมอลมาสองวันแล้ว
ทั้งวันอังคารวันพุธอย่างนี้นะฮะคนก็กำลังรอดูกันอยู่เหมือนกันว่า
มติคอรมอลจะมีอะไรเกี่ยวกับเกษตรกรซึ่งเขาหวังกันมาตั้งแต่ต้นอาทิตย์แล้ว
แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งเอาสามเดือนเลยเอาเดือนแรกเนี่ย

ล้านคน เดี๋ยวคุณแม่แล้วก็ แล้วก็รออุทธรณ์อะไรให้เสร็จยังไม่จ่ายเลยใช่ป่ะ
วันนี้แปดแสนวันนี้แปดแสน แต่ว่า แรกไป
คือจริงมันเป็นการเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นเป็นปุ่มการทบทวนสิทธิ์
มันไม่ใช่เป็นการอุทธรณ์นะพี่เขาใช้คำว่าทบทวนสิทธิ์
ว่าสิทธิ์ที่คุณได้มีการส่งไปเนี่ย เออแล้วปรากฏว่าย้อนกลับมาว่าไม่ได้เนี่ย แล้ว reject
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยจากทาง จากทาง คลังเนี่ยลงพื้นที่เลย ดับเบิลเช็คอีกทีหนึ่ง กระทรวงการคลัง
แล้วไปดูเลยว่าจริงหรือเปล่าทำจริงไหมขับแท็กซี่จริงไหม
คุณเป็นอย่างงี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือถ้าเกิดว่ารู้เสร็จปุ๊บ
ก็ภายในสองวันสามวันเนี่ยก็คือจ่ายเงิน
ก็ต้องใช้แหละเพราะไม่งั้นก็เป็นอย่างนี้ไง
เพราะมันมีคนลงทะเบียนเกือบยี่สิบห้าล้านคนพี่ตอนนี้
เอาจริงนะคนละเดือนเนี่ยรัฐบาลจ่ายได้แค่คนละคนละเดือน
แค่เก้าล้านคนน้อยกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์อีกนะ
แต่รัฐบาลเขาอย่างที่เมื่อกี้อธิบายให้ฟังว่ารัฐบาลเขาพูดมาตั้งแต่ต้น

แล้วตอนหกเดือนคิดได้ยังไงหกเดือน

เออตอนแรกคิดไปได้ไงหกเดือน

จะยากคุณก็บริจาคไปสักสองสามล้าน

ได้ถ้าคุณต้องการจะ แต่มีคนก็แชร์กันนะว่าค่าไฟลดสามเปอร์เซ็นต์อะ
เอาอย่างนี้ปลาปลาวันนี้ปลาปลาคุณลงกันหรือยัง
เอาหม้อมิเตอร์คืนคุณหนุ่มลงป่ะ หม้อไฟฉันก็ยังไม่ลง มันลงหม้อไฟปุ๊บยังเลย
คุณแค่พิมพ์เลขบัตรประชาชนคุณขึ้นไปเนี่ยมันได้มันรู้เลยนะว่าเงินคืนเท่าไหร่พี่เหมียว
คุณแม่แล้วถ้าเงินไม่มีอย่างนี้แล้วเงินที่ในบัตรสวัสดิการ
เลี้ยงสำรองเลี้ยงชีพเรามีกอง อันนั้นได้คนเท่าไหร่วะน่ะ

เดียคำถามนี้กู๊ดไอเดียเราไม่ได้คิดเลย ไปซื้อของร้านนู่นนี่นะ
เพราะว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนที่รับไปแล้วไม่มีสิทธิ์เงิน
มารับห้าพันบาทต่อเดือนถูกต้องไหมคะ
กองทุนของคนชะลาเกินเกินเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
ผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุก็ห้ามมาละ

ตอนนี้ประกันสังคมติดต่อกันยังไงนึกออกป่ะ